เรื่องนี้ก็อึกอุกอาจเช่นเดียวกันแล้วก็ระทึกขวัญมาก
คุณนัทพงศ์คะลองนึกดูนะคุณผู้ชมกลางวันแสกบนท้องถนน
ถ้าหากเราอยู่บนรถเมคันนี้ค่ะกำลังโดยสารอยู่
แล้วมีมอเตอร์ไซค์ขับตามมาแล้วก็ชักปืนออกมายิงใส่รถเมคันที่เรานั่งอยู่
เราจะรู้สึกยังไงไปดูคลิปนี้ค่ะ
ฝั่งไหนอะเธอ
โอ้มันยิงมา

มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง

แน่นอนกลัวหนีสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงทำแบบนี้

ต้องหนีแล้วค่ะเพราะว่ายิงมาคือเป้าคือรถเมย์เลย
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะนี่เป็นคลิปที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยในโลกออนไลน์ค่ะ
มีคนโพสต์ลงไปรถเมย์สายเจ็ดหนึ่งนะคะ
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กลางถนนตอนกลางวันแล้วก็เอาปืนยิงใส่แบบนี้ค่ะ
ทั้งกระเป๋ารถเมย์ทั้งคนขับและคนที่สัญจรบนท้องถนนทุกคนตกใจหมดนะคะ
คนขับรถเมย์เขาบอกว่าเขาขับรถเมย์ออกมาจากอู่
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะขับตามมาปาดหน้าแล้วถามว่าทำไมควันดำ
เขาถามอย่างนี้ตะโกนถามทำไมควันดำ
เขาก็ตอบกลับไปบอกไปถามเจ้านายสิ
โอ้โหปรากฏว่าพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเดินกลับไปที่รถแล้วหยิบปืนออกมาค่ะ
เห็นอย่างนั้นก็ตัดสินใจขับรถหนีเลยค่ะ
ก็ไม่จบแค่นั้นเพราะว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
คนขับบอกว่าเขาสังเกตเห็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ชักปืนออกมา
แล้วยิงใส่โดนกระจกรถกระจกมองข้างเนี่ยแตกไปแล้ว
หลังจากนั้นไม่ต้องนึกถึงอะไรแล้วค่ะเหยียบคันเร่งหนีอย่างเดียว
เพราะว่ายิงใส่นะคะเนี่ยค่ะสุดท้ายเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสอนอบังชันนะคะ
แล้วก็ผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้เนี่ยก็มามอบตัว
ปรากฏว่าเป็นตำรวจคุณนัทพงศ์ เนี่ยค่ะเป็นตำรวจยศสิบตำรวจตรี ครับ
ก็มีการพูดคุยนะคะไกล่เกลี่ยกัน
อีกฝ่ายนึงคนก่อเหตุบอกจะจ่ายเงินค่าเสียหายให้
แต่คนขับรถเมย์บอกไม่ยอมนะจะดำเนินคดีจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
จะขึ้นมาบนรถครับ ยืนยันไม่เป็นไม่ได้ไม่ใช่คู่อริไม่เคยรู้จัก ไม่ไม่รู้จักครับ เป็นไปได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เรามีการแบบเร่งเครื่องแล้วอาจจะควันไปโดนเขาที่ ไม่ครับ เพราะว่าเป็นไป
ทางโค้งครับเขาขับตามมาแล้วยิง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
ตามต่อครับตามจนถึงกมแปดเลยครับ
เอาจริงฟังที่พี่คนขับเขาเล่าน่ากลัวนะคะ
แก่ชีวิตได้เลยแล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมตามมามาดูว่าทำไมเขาทำแบบนั้น
ตำรวจเนี่ยวันนี้ก็ไปที่อู่รถเมย์ที่สวนสยามค่ะ
ไปดูหลักฐานนะคะก็เนี่ยค่ะพบรอยกระสุนที่ตัวรถหนึ่งจุด
ตรวจสอบเป็นจากปืนแมกกาซีนขนาดจุดสองสองนะคะ
ที่เขาใช้เนี่ยค่ะกระจกมองข้างเห็นไหม
อีกนิดเดียว โอ้โห โดนคนขับแล้ว เนี่ยค่ะ
คือแล้วปืนที่ใช้เนี่ยตรวจสอบพบว่า
เป็นปืนที่ใช้ในราชการตำรวจนะคะ
ตรวจสอบไปทราบชื่อผู้ก่อเหตุ
ก็คือสิบตำรวจตรีกัมปนาศชัยการ
อายุ ยี่สิบแปด ปีกองบังคับการกองบินตำรวจ

ภูมิกับสนบังชันบอกว่า
ผู้ก่อเหตุผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะคะ

อ้างแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาเครียด
เพราะว่าทะเลาะกับแฟนสาว

นะคะเครียดเครียดก็นอนดีกว่านะคะโอ้โหอย่างนี้อันตรายจริง
เครียดแล้วก็ไปถามว่ารถเมย์ว่าทำไมควันดำ
คือเห็นแล้วมันอาจจะขวางหูขวางตาแล้วมีอาวุธไงฮะ
เนี่ยค่ะมันก็เลยไปกันใหญ่เลย
นี่ดีนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
ครับก็เจอไปสามข้อหานักค่ะ
พยายามฆ่านำพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมือง
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนในเมือง

ในทางสังกัดเนี่ยนะคะ ตามขั้นตอนก็จะต้องตั้งกรรมการสอบวินัย
ซึ่งโทษสูงสุดก็ถึงขั้นให้ออกจากราชการ